ผมร้องเฮ้ย คือสิ่งที่ผมเห็นในโทรทัศน์คือมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง

นั่งอยู่ตรงไหน นั่งอยู่ข้างผม
เที่ยงคืนกว่า ผมได้ยินเสียงน้ำ ในห้องน้ำ
ผมความรู้สึกผมก็ปวดท้องด้วยนะก็เลยลุกขึ้นไป
สิ่งที่ผมเห็นในห้องน้ำคือ มีผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง อืม

สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม
แจ๊ควัชลพลฝึกใจดีครับและก็ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เดือนธันวาคมครับ
เดือนที่หลายคนนั้นมีแพลนที่จะไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่าง
ช่วงปลายปีแบบนี้ครับและที่สำคัญสถานีผีดุของเรา
เลยมีการประชุมพูดคุยกันครับว่าเอ๊ะเดือนนี้เนี่ย
เราจะเอาเรื่องอะไรมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมนั้น
ได้รับฟังกันดีและตรีมของเราในเดือนนี้นะครับ
เป็นธีมที่มีชื่อว่าเรื่องเล่าระหว่างออกทริปครับ
เพื่อให้คล้องจองสอดคล้องกับช่วงเทศกาลที่หลายท่าน
ตัวที่จะไปท่องเที่ยวกันส่วนในค่ำคืนวันนี้
นักเล่าของเราจะเป็นใครถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว
นักเล่าของเราก็พร้อมเช่นเดียวกันไปติดตามรับชม
สถานีผีดุของเรากันได้เลยครับ
และนักเล่าที่จะมาเริ่มต้นประเดิมเดือนธันวาคมของเรานะครับ
ในทีมที่มีชื่อว่าออกทริปจนเจอดี
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ

เกี่ยวกับประสบการณ์ตอนที่พี่สันเนี่ยขับรถตู้
ครั้งนี้พี่สันมาในตรีมที่มีชื่อว่าออกทริปจนเจอดี

ทริปที่ไม่ได้จองเรื่องนี้ย้อนกลับไปประมาณสักสามสิบ ปี

คือช่วงนั้นมันเป็นช่วงวันหยุดยาวนะครับผม
ตอนนั้นก็ผมก็อายุประมาณสักยี่สิบนิด

กำลังวัยรุ่นกำลังห้าวกำลังสด
คราวนี้ผมนัดเพื่อนอยู่อีกสามคนคือ
สมัยก่อนก็จะขับมอไซค์กันไป
เพราะว่าช่วงนั้นคือมอไซค์เป็นสิ่งที่แบบ

ก็ขับไปที่สถานที่คงจะบอกจังหวัดได้

จังหวัดเพชรบุรีจุดหมายปลายทาง
คราวนี้ผมออกคือเช้าวันเช้าวันศุกร์ก็นั่ง
ก็ขับไปแล้วก็แวะที่นู่นแวะที่นี่ถ่ายรูปอะไรกันไป
ไปถึงที่จังหวัดเพชรที่ชายหาดแห่งนั้น
ประมาณสักบ่ายแล้ว ตรงเที่ยวกันก่อนเลย ความที่ว่าเราอยากเที่ยวอยากเล่นน้ำทะเลแล้วก็เที่ยวไปนั่งเล่นปุ๊บเพราะสมัยก่อนเนี่ย อ่ามันจะเป็นขอบอกก่อนว่าอืม

มันจะมีก็คือโทรจองอย่างเดียวหรือไม่ก็ส่งแฟลกไป
หรือไม่ก็ไปจองเอาดาบหน้าเลย
ใช่ผมจะเป็นประการหลังคือ
ตายดับหน้ายังไงก็ต้องเจอยังไงก็ต้องได้

พวกโรงแรมเนี่ยจะไม่มีจะมีพวกบังกะโล ซะส่วนใหญ่
เสร็จแล้วเนี่ยผมก็เล่นกันกระทั่งถึงตอนเย็น
แต่สิ่งที่ผมลืมไปอย่างนิดนึงว่ามันเป็นวันหยุดยาว

คราวนี้วิ่งเลยตะเวนหากันทั่วชายหาดไม่มี
กระทั่งเกือบเกือบสองทุ่ม

รวมทั้งผมด้วยก็บอกว่าเฮ้ยสงสัยนอนชายหาดแล้ว
คราวนี้เราขับไปที่ตลาดกันดีกว่า
ไปหาอะไรกินกันก่อนแล้วก็ซื้อพวกเครื่องดื่ม

ปรากฏว่าไปออกจากชายหาดประมาณสักสองร้อยเมตร

เพราะเอิญเพื่อนมันตาไวยงตาไว

แต่โรงแรมนี้เนี่ยผมก็อธิบายนิดหนึ่งก่อนว่า

แล้วก็ด้านหลังนี้ออกถนนที่เป็นสี่แยก
พวกผมมาถึงปุ๊บจองเขาบอกว่าพนักงานที่
พี่ก็มีชั้นสามว่างอยู่อ่าคราวนี้ผมก็เลยบอกว่าผมขอพักสี่คนเลยได้ไหมเพราะว่าพักละสองคนพวกผมเพื่อนกันอยากเออเราอยาก

มีอาการมืนเมาหรืออะไรเนี่ยไม่ต้องเดิน
บอกได้ค่ะไม่มีปัญหา

เพราะไม่มีลิฟต์ขนของขึ้นไปเอง

ตอนนั้นอยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบบาท

ตรฐานทั่วไปซึ่งผมถือว่าอ่า
ช่วงวันหยุดนั้นผมถือว่าถูกนะครับ

ขวามือเนี่ยจะเป็นเตียงนอน
ซ้ายมือจะเป็นโทรทัศน์

แล้วก็ตรงไปเนี่ยจะเป็นห้องน้ำซ้ายมือ
แล้วก็จะเป็นหน้าต่างบานเก็ตนะครับ

พวกผมก็นั่งนั่งกันบนเตียงนี่แหละ

ยงเดียอานั่งอยู่นี้

ปรากฏว่าช่วงนั้นคุย

เฮ้ยคือสิ่งที่ผมเห็นในโทรทัศน์

นั่งอย่างนี้เป็นเงานั่งอยู่อย่างนี้

นั่งอยู่ข้างผมคือลักษณะว่ามาถึงปุ๊บเนี่ย

มานั่งระหว่างแทรกแล้วก็นั่งอยู่อย่างนี้
ผมก็ร้องเฮ้ยเพื่อนก็เฮ้ยมีอะไร

ตกใจจิ้งจก ไม่พูดยังไม่พูด ไม่พูด ตอนนั้น
ถามหน่อยที่ดื่มไปอะ

คือตั้งใจว่าเดี๋ยวอาบน้ำอาท่ากันเสร็จปุ๊บ

ช่วงนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรมากผมก็อาจจะตาฝาด
ก็ไปที่ตลาดไปซื้อเครื่องดื่มอะไรกันไป

นั่งอยู่หันหน้าไปบานเก็ต

บานเก็ตแบบมันก็ไม่ทึบนะ
คุ้นคุ้น คุ้นคุ้นใช่

สาวเดินสาวเดินอ้าวัยห้าวก็หันมามองปุ๊บ
บอกให้ไม่มีเออเดี๋ยวเขาคงเดินเลย
สักแป๊บหนึ่งไอ้ยงพูดมาอีกคำหนึ่ง
เฮ้ยพวกเรามาแล้วนี่ไง อ่า
อ้าวน้องเดินคนเดียวไม่เหงาเหรอครับ

ว่าอุ้ยน้องไม่เหงาหรือครับ

บอกน้องสนใจไหมครับแต่ทุกอย่างเงียบหมด
สักแป๊บเขาก็เดินหนีไป อ่า ตกลงว่าคืนนั้นก็ไม่มีอะไรมีแค่ตรงจุดนี้
พอรุ่งเช้าปุ๊บพวกผมก็เที่ยวกันต่อ แล้วตกตอนเย็นพวกผมก็มาที่โรงแรมเพื่อที่จะมาเปลี่ยนเสื้อผ้าไปหาอะไรกิน
แต่ตอนเย็นคือเขาบอกว่ามีชั้นสามว่างอยู่ไม่กี่ห้องทั้งหมดก็เต็ม
สิ่งที่ผมเอกใจคือว่าทำไมลูกค้าถึงมีน้อย
คือถ้าเกิดว่าคุณแจ๊คต้องนึกสภาพว่าถ้าคนมันจะเต็มเนี่ยต้องมีคนเดินพุ่งพ่านไปพุ่งพ่านมา
คือถ้ามันมีคนพักช่วงเย็นเย็นเนี่ย

ก็อาจจะไปเล่นทะเลก็ได้นะอะไรอย่างนี้
ก็เลยไม่ได้ตอนนั้นไม่ได้เอกใจ

ไปตลาดคราวนี้ซื้อของ คราวนี้เนี่ยนั่งคุยนั่งกินกัน
ปรากฏว่าถึงประมาณสักเกือบสี่ทุ่ม
มีเงานั้นเงาผู้หญิงเดินมาอีกแล้วนะเงาผู้หญิงเดินมาคราวนี้คนที่เห็นคือเดีย
เดียก็บอกว่าเฮ้ยผู้หญิงเมื่อคืนเดินมาอีกแล้วเนี่ย
สงสัยติดใจพวกเรา พวกผมก็เลยเอ้ยน้อง ถ้าถ้าเหงามาหาพวกพี่ได้นะ
พวกพี่สี่คนไม่มีอันตรายรูปร่างหล่อทั้งนั้น

แต่สิ่งที่เขาสิ่งที่เห็นพวกผมคือยืน
ยืนแล้วคราวนี้วันแรกที่เห็นคือหน้าเขาจะเหมือนจะห่าง
แต่ครั้งนี้หน้าก็ติดตรงนี้บานเก็ต
ใกล้ เหมือนเอาหน้าแล้วก็มาแปะ ติดติดเลย ใช่
ใช่ครับผมคือที่ผมเห็น
มันเป็นหน้าเงาดำ
น้องถ้าน้องเหงาน้องไม่มีใครคุยพวกผมคุยเป็นเพื่อนได้นะ
รับรองไม่มีอันตรายเกิดขึ้นมาได้
ทุกคนแซวหมดอะไรหมดเขาก็นิ่งเงียบ
เงานั้นนิ่งเงียบดีกว่าปรากฏว่าสักแป๊บเขาก็จะหายไป
เขาก็เดินไปเดินไปคราวนี้คนที่คืออา
น้องมาได้นะตะโกนไล่หลังเลยมาได้นะ
พี่ว่างเสมอเคาะประตูเรียกได้ตลอด
ผมลืมบอกไปว่าเตียงนี้นอนได้สองคน
คืนแรกผมผมกับเดียนอนข้างบนอากะยงนอนอยู่ข้างล่าง

เริ่มง่วงกันผมก็เลยนอนกับเดียนอนข้างล่าง ประมาณสัก เที่ยงคืน

ผมได้ยินเสียงน้ำในห้องน้ำผมว่า
รู้สึกผมก็ปวดท้องด้วยนะก็เลยลุกขึ้นไป

ผมคิดว่าเป็นผู้หญิงคนนั้นหรือเปล่า

อืมที่อาเรียกเข้ามาผมก็ยังคิดในใจว่า
เฮ้ยเขามาจริงเหรอวะ

ผมจำได้เลยว่าโทษนะนอนท่าอย่างนี้

พาดตรงตรง ขอบอ่าง ขอบอ่าง

แล้วผมแค่เนี้ยเต็มเต็ม

คนที่เราแซวคนที่หน้าต่างหรือเปล่า

แต่หน้าเนี่ยหันมาทางพวกผม
แล้วก็พูดว่าออกไป ออกไป
คือที่เขาช่วงที่เขาพูดออกมาเนี่ยมันจะมีเหมือนเหมือนเลือด
เหมือนเลือดที่ไหลมาตามปาก ครับ ซ้ำหลายหลายครั้ง ออกไปออกไป
ผมเป็นแมนคนแรกเลยแหกปากร้องก่อนเลย
อยู่ทำไมล่ะครับ ครับแมนมากเลยเพื่อนสามคนผมทิ้งเลย
ผมเปิดประตูได้ ช่วยด้วยช่วยด้วยผีหลอกผีหลอกในห้องนี้ผีหลอก
วิ่งลงกันไปปรากฏเพื่อนที่อยู่ข้างหลังวิ่งตาม
คราวนี้เนี่ยมันเป็นสองทางประตูมันขึ้นลงไอ้บันไดมันลงสองทาง
ผมเนี่ยวิ่งไปทางซ้ายแต่เพื่อนเนี่ยน่าจะวิ่งไปทางขวา
เพราะว่ามันวิ่งโดยผมไม่เห็นไม่เห็นมีเพื่อน
ไปถึงล็อบบี้สิ่งที่เจอในล็อบบี้ไม่มีใคร
ทุกอย่างเงียบ ไม่มีพนักงาน ไม่มีพนักงาน
ซึ่งธรรมดาเนี่ยสมัยนั้นผมว่ามันน่าต้องมีนะ
อย่างน้อยก็ต้องมีเด็กที่คอยรับแขกหรืออะไรต่าง
ไปถึงปุ๊บไม่มีทุกอย่างเงียบเพื่อนทั้งสามคนก็ลงมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วอุ้ยไม่ไหวแล้วเว้ยผีหลอกผีหลอก
แล้วก็ลงมาถึงเอาไงกันดีวะ ไปชายหาดเอามอขับรถไปกัน
นอนที่ชายหาดก่อนดีกว่าตั้งหลักกันตรงนั้นตรงนี้ไม่เอาแล้ว
สิ่งที่พวกผมคิดกันได้ไปถึงรถ
ตาย จังหวะนรก
ผมบอกว่าใครจะขึ้นไปเอากุญแจ

ไปถึงชายหาดอยู่ประมาณ

ชายหาดมันไม่ที่แห่งนั้นนะ

คือช่วงนั้นผมคิดในใจว่า
จะเจอตรงนี้หรือจะเจอที่นู่นดี

มันจะหลอนอันไหนมันจะหลอนกว่ากัน

เพราะอย่างน้อยมันจะต้องมี
อาจจะมีคนเดินไปเดินมาบ้าง

ก็ไปถึงปุ๊บพวกผมก็เลยบอกว่า

อาก็บอกว่ามึงไม่รู้ว่ามันจะมา

พอถึงเช้าปุ๊บเนี่ย
คนที่อะไรนะเข็นพวกโจ๊กพวกปลาท่องโกะตั้งเต้าหู้อะไรเนี่ย
ผมก็เดินออกไปซื้อกัน

ก็เลยถามว่าป้าป้าผมขอถามนิดได้ไหมป้า

ไม่ครับป้าไม่ไม่ผมมาจากกรุงเทพมันเป็นยังไงครับป้า
ป้าแกก็อ้ำอึ้งคือแกก็ไม่อยากพูดมาก
แกก็บอกว่า บรรยากาศแถวบรรยากาศมันไม่ค่อยดีนะลูกนะมันเป็นสี่แยกมันมันเงียบๆอะ
ยงพูดสวนมามันมีผีด้วยใช่ไหมป้า
แกก็มองหน้าแกบอกว่าเจอเหรอ
แกถามคำเดียวนะเจอเหรอครับ
ผมเลยบอกว่าเจอพวกผมเจอหมดสี่คนเป็นผู้หญิง
บอกป้าบอกมาเถอะผมไม่พูดอะไรหรอกแต่ผมอยากรู้ประวัติน่ะ
มันสยองหลับผมมากผมไม่เคยเจอกันอย่างนี้
ป้าแกบอกว่าสมัยก่อนโรงแรมนี้สร้างขึ้นมาใหม่เนี่ย
ก็มีคนมาพักอยู่เหมือนกันแต่ว่าด้วยด้วยเป็นสถานที่ที่ว่ามันห่างจากชายหาด
เวลาคนก็มาถึงปุ๊บเนี่ยเขาจะเลยไปที่ชายหาดก่อน
แล้วก็ไปหาที่พักแถวนั้นก่อน
คนที่จะมาพักตรงนั้นก็คือเป็นนุ่มพวกผู้หญิงบริการมาด้วย
มานอนแบบครั้งคืนหรือชั่วคราวก็ว่ากันไป นะครับ
คราวนี้เนี่ยมันมีเหตุการณ์อยู่เหตุการณ์หนึ่ง
เขามีชายหญิงคู่หนึ่งเขามาพักคืนหนึ่ง
เสร็จแล้วเนี่ยผู้ชายกลับไปก่อนโดยไม่รู้เวลาว่ากลับตอนไหน
คราวนี้มันถึงเวลาที่จะต้องเช็คเอาท์
พนักงานก็ไปเคาะประตูเรียกเคาะประตูปรากฏว่าเปิดไม่ออก
เขาก็เลยเอากุญแจสำรองมาเปิดปรากฏว่ามีผู้หญิงเสียชีวิตอยู่ที่อ่างน้ำ อืม
ลักษณะคือเขามีที่คอมีมันเหมือนว่าเป็นรอยบีบบีบคอ

คราวนี้ทางตำรวจเนี่ยเขาบอกว่าคือถูกเขาเหมือนพวกวิปริตอะ
วิปริตแล้วกันนะครับก็เลยขาดใจตายตรงนั้น

คนที่เข้ามาพักทุกคนจะได้ยินเสียง
โอ้ยช่วยด้วย
เขาจะได้ยินอย่างนี้หรือไม่ก็เป็นเสียงทุบกำแพงตุ๊บ

มันไม่ได้ทุบแค่แบบห้องเดียวนะ

ทุบแล้วก็จะมีช่วยด้วยช่วยด้วย
และหนักที่สุดคุณแจ๊คน่าจะทายถูกว่าห้องไหน

เต็มเต็มเพราะเขาตายที่ห้องนั้นเขาเสียชีวิตที่ห้องนั้น
ถูกหวย เขาบอกว่าคนที่พักอะจะเจออย่างนี้
แต่เขาบอกว่าป้าป้าคนนี้แล้วก็บอกว่าส่วนใหญ่จะเจอก็แค่แบบเป็นเงา
หรือว่าเป็นแบบนั่งอยู่ตรงโต๊ะเครื่องแป้งนั่งตรงนั้นแค่นั้น
แต่บอกที่หนูเล่ามาเนี่ยหนูเจอหนักสุดนะ

แล้วก็ผมก็เลยถามว่าทำไมป้ารู้บอกอ๋อหลานสาวป้าทำงานอยู่ที่นั่น
เขาก็เลยเล่าให้ฟังเพราะเขาเห็นเหตุการณ์เขาเป็นคนอยู่หนึ่งในในผู้เห็นเหตุการณ์
ที่เห็นผู้หญิงคนนั้นแล้วก็คือกลางคืนจะไม่มีใครเข้า
เพราะว่าวิญญาณของหญิงสาวคนนี้เขาจะมาเขาจะมาได้ยินทุกคน

จากนั้นเนี่ย พวกผมก็พอรู้ว่าเอากันแล้วก็
ก็ขอบคุณป้าเขาก็ไปที่ที่เคาน์เตอร์เจอพนักงานสองคน
ผมชี้หน้าเลยคือความที่ว่าผมยั่วแล้วผมชี้หน้า
น้องทำอย่างนี้ได้ไงวะน้องให้พี่ขึ้นไปห้องนั้นได้ยังไง
น้องบอกว่าหนูเห็นพี่ขอพักสี่คน
หนูคิดว่าพวกพี่ใจแข็งพอ อุ่นใจอุ่นใจ อย่างน้อยก็สี่อะ
สี่ใช่เออแล้วยังไงเนี่ยทำไมน้องไม่บอกสักคำว่า
พี่ห้องนี้ไม่น่าพักนะมันมีอีกหลายห้องพี่ไม่พักห้องนั้นน่ะ
ก็อย่างที่บอกคือพี่มีมาสี่คนอะหนู
หนูเห็นพี่มาสี่คนก็คิดว่าเขาคงไม่มาหรอก อืม
คราวนี้เดียก็เลยพูดว่าเพราะเดียเป็นคนใจเย็นก็บอกว่า
เอางี้น้องน้องเนี่ยขึ้นไปเอาของที่ห้องมาทั้งหมด
พี่จะรออยู่ข้างล่างพี่จะไม่เอาเงินคืนไม่อะไรทั้งสิ้น
พี่ถือว่าเป็นดวงเสือของพี่ น้องผู้หญิงพูดมาคำเดียวเลย
หนูขอคืนเงินดีกว่าพี่ขึ้นไปเอาเองละกัน
ขึ้นขนาดช่วงนั้นที่ผมไปก็ประมาณสักแปดโมงกว่าเกือบเก้าโมงแล้วนะ ผมบอกว่าเอ้าถ้าน้องไม่ขึ้น แล้วให้พวกพี่ขึ้นแล้วถ้าเกิด
ขึ้นไปเจอดวงพี่โอ้โหผม

เอางี้น้องถ้าน้องไม่ขึ้นน้องไปพาเพื่อนมา
สักหลายหลายคน ขึ้นไปกับพี่ให้หมด พี่เพราะยอมรับว่าพี่สี่คนพี่ก็กลัวเพราะเจอไม่เคยเจออย่างนี้
น้องก็ถึงกล้าคืนกันไป คุณแจ๊คเชื่อไหมไปทั้งหมดแปดคน
แปดคนเพื่อไปเอาของลงมา ไปเอาของคุณของพวกผมแปดคน รวมผมอีกสี่เป็นสิบสองคน อืม
และแปดคนนั้นคือยืนหน้าห้อง ครับไม่เข้า
ไม่เข้า พอไปถึงปุ๊บทุกอย่างปกติน้ำในในอ่างน้ำก็ไม่มี
ทุกอย่างปกติหมดทุกอย่าง ครับ พอพวกผมเก็บของเสร็จแล้วเสร็จปุ๊บ ก็บอกว่าน้องพี่พูดตรงๆเลยนะ
ถ้าน้องทำอย่างนี้ต่อไปเนี่ยโรงแรมน้องไม่อยู่หรอก
เพราะน้องเอาให้คนขึ้นไปเจอสิ่งที่แบบมันไม่น่ามันน่ากลัวน้องให้เขาเข้าห้องอื่นก็ได้
บางคนอาจจะเจอแบบไม่น่ากลัวอย่างนี้อย่างพี่เจอมา
น้องทำอย่างนี้นะพี่พี่บอกตรงว่าพี่พี่โกรธมากนะ
น้องก็บอกว่าน้องเขาร้องไห้เขาบอกยกมือไหว้เขาบอกว่าพี่หนูต้องทำตามเจ้าของเขาสั่งอะ
ห้ามปิดห้องทุกห้อง คือของคนงกอะพูดตรงคนงกเขาต้องเปิดห้องให้ได้อะ
จะเจอไม่เจอเดี๋ยวค่อยว่ากันไปเรื่องหนึ่ง อ๋อผมลืมบอกไปนิดนึง ครับ
ตอนที่ผมไปอาบน้ำคืนที่สองนะทั้งสี่คนยงเดียอาแล้วก็ผม
ว่าเออมันเป็นที่แทงน้ำนะครับพอพวกผมเก็บของเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บ
ไป รับน้ำมนต์แล้วล่ะ แล้วก็ทำบุญให้กับเธอผู้นั้นไป
ก็เรื่องราวมันก็ประมาณนี้ อ่า จากทริปอืม
แต่ที่ผมไปครั้งล่าสุดคือโรงแรมไอ้โรงแรมเนี้ย
ลื้อไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วครับ ผมว่าด้วย
การเวลาด้วยแหละฮะอาจจะมีเรื่องของประวัติความเป็นมาก็ส่วนหนึ่ง
แต่อยากจะบอกว่าจากทริปทริปหนึ่งที่เหล่าบรรดาวัยรุ่นสี่คนรวมตัวกันจะไปเที่ยว
จะไปสนุกสนานเฮฮาผลสุดท้าย สนุกเหรอพี่? ได้สนุกนะ
พวกผมถือว่าส่วนหนึ่งเป็นเป็นสนุกที่ที่สุดในชีวิต ดีที่ไม่เป็นเป็นบ้าเป็นหลังไปกับเหตุการณ์ที่เกิด
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ เป็นคติสอนใจของเรื่องนี้นะครับคือเรื่องของ การ เคารพสถานที่อันดับแรกก่อนนะ
ในสิ่งที่เข้าใจแหละว่าวัยรุ่นเวลาไปณยังที่แห่งนั้นแล้วเจอเหมือนเป็นผู้หญิงเป็นของคู่กันอยู่แล้วไง ถูกต้อง
เราก็ต้องรู้จักให้เกียรติเขาก่อนไม่ใช่เราเห็นปุ๊บเราไปทรงไปแซวแล้วยิ่งอากับกิริยาของผู้หญิงคนนั้นน่ะ ดูก็รู้ผิดปกติ คือ
คือช่วงนั้นไม่ได้คิดยังไง มันกลุ่มกันมาด้วย ยืนคืนที่สองเนี่ยความรู้สึกผมว่ามันมันมันผิดตรงที่ว่าเขายืนชิดชิดตรงบานเกล็ดมากเลย
มันผิดปกติไงคนที่ไหนจะมายืนเอาหน้าแปะหน้าต่าง
แต่พวกผมตีความเป็นว่าเขาสนใจหรือเปล่าคือวัยรุ่นอาจจะนั่น
ผลสุดท้ายครับก็เป็นอย่างที่เราคาดเอาไว้ว่าจะโดนแบบไหนเนี่ยคือตามสถานที่ต่างตามโรงแรมอะไรพวกนี้นะครับ
เป็นเรื่องที่ห้ามกันไม่ได้อยู่แล้วเรื่องปกติและที่สำคัญคือซวย
ผมยอมรับว่าซวยจริงคือห้องอื่นเขาก็มีนะ
แต่เขาบอกว่าห้องแต่เขาพูดว่าพี่ สี่คนพี่ขึ้นไปเถอะ สี่คน
ไม่มีปัญหาพักได้พักได้สี่คนธรรมดาไหมพักห้องละสองคน
สุดท้ายก็โดนไปตามระเบียบ โดนไปตามระเบียบแล้วก็อีกนิดหนึ่ง พอผมออกมาปุ๊บ
คุณแจ๊คจำได้ไหมด้านหลังที่ว่าหันหน้าถนน
ตรงนั้นน่ะไม่มีระเบียงนะเป็นแผ่นลาบพื้นลาบไปเลย
ไม่มีคุณพูดง่ายชั้นสามคุณไม่มีที่จะให้ยืนได้
ไอ้ตรงบอกว่าที่เป็นตรงบานเกร็ด มันไม่มีทางเดิน ถูกต้อง ไม่มีทางเดิน
ก็คือพวกผมก็เลยมามองว่า แล้วเมื่อคืนมันจะใช่ความคิดผมนะเป็นคนเดียวกันหรือเปล่า แต่ผมบอกว่า อืม
ก็บอกว่าก็น่าจะคนเดียวแล้วเชิญเข้ามาแล้วนี่ ก็น่าจะใช่ เออนะครับเอาละฮะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ
นั่นคือเรื่องของทริปที่ไม่ได้จอง
ส่วนมากนะเวลาเราไปพักตามโรงแรมแล้วก็

เรื่องเล่าประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเกิดขึ้นในลักษณะแบบนี้
จองล่วงหน้าจังหวะเวลาแล้วก็เรื่องของดวงด้วยนะครับ
ในค่ำคืนวันนี้ครับสถานีผีดุของเรา
ขอบคุณนักเล่าฮะพี่สันนะขอบพระคุณมากนะครับ
กับเรื่องของการออกทริปแล้วก็ไปเจอดีตามสถานที่ต่างครับ
และที่สำคัญคือตลอดเดือนธันวาคมนี้ครับคุณผู้ชม
จะได้รับฟังประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการไปออกทริปตลอดทั้งเดือนเลยครับ
เพราะว่าช่วงนี้ใกล้ช่วงฤดูการออกไปท่องเที่ยวกันแล้ว
เราไม่ได้บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวออกไปท่องเที่ยวไปออกทริปกันแล้วจะเจอผีนะ
แต่ฟังไว้เพื่อเป็นอุทาหรณ์บางอย่างก็แล้วกันครับ
ครั้งหน้าเราจะกลับมาเจอมาเจอกันเหมือนเดิมนะครับ
และสัปดาห์หน้าจะเป็นนักเล่าท่านไหนนั้นพลาดไม่ได้ครับ
วันนี้สถานีผีดุของเราลาไปก่อนครับ
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก

เจอกันวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับ